มาดูกันต่อกับข่าวคุณมิ้นท์ชะลิดาเลยค่ะ

เขาบอกว่ามันมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ
บอกว่าไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย

นี่คือว่าน้องดาราชายคนนึงนะคะ

เป็นคุณหนูวัยพรุ่งพลาดดาราซีรีส์วาย
เป็นน้องชายของนางเอกดังอยู่ในเหตุการณ์สาวประเภท๒
ดักตบหญิงสาวคนหนึ่งหน้าผับชื่อดังย่านเอกมัยว่างี้นะฮะ
งานนี้อย่างที่บอกไปว่าเคาะออกมามีชื่อของน้องม่อน
น้องชายของคุณมิ้นท์ชะลิดาเนี่ยนะติดโผล่มากับเขาด้วยค่ะ
ก็เลยต้องถามมิ้นท์หน่อยว่ามีสอบถามน้องชายแล้วหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ก็บอกว่าทราบเรื่องนี้จากปากน้องชายเหมือนกัน
น้องก็ยอมรับนะว่าอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวจริง

บอกว่าอยากให้ฟังความทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ

เราก็ไม่ทราบอะไรที่แน่ชัด

ซึ่งเขาก็ได้บอกได้บอกได้เล่าว่าแบบเออ
โอเคพี่มิ้นมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
แต่แบบเหมือนเรื่องราวเราฟังความฝั่งเดียวไม่ได้อะค่ะ
เราก็คงต้องฟังทั้งสองฝั่ง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมินก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ

เพราะว่าถึงเวลาพูดตรงพอแอลกอฮอล์เข้าปากคน
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงดังนั้น

หรือว่าก็ไม่ได้ฟังความอีกฝ่ายดังนั้น
ก็คงต้องให้เป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายดีกว่าค่ะ
ม่อนก็บอกมินว่าเออม่อนก็ได้ห้ามแล้ว
แต่ว่ามินก็ไม่รู้ว่าจริงเกิดอะไรขึ้น

น้องจะรู้ เพราะว่ามินไม่ใช่พี่ที่ spoil แล้วก็เข้าข้าง
ค่ะยืนยันมิ้นเป็นพี่สาวที่ดุมากจริงนะคะ
ก็อย่างที่มิ้นบอกเนี่ยแอลกอฮอลเข้าปากไม่รู้
ว่ารอฟังจากปากน้องม่อนดีกว่านะ
ว่าเรื่องราวในค่ำคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะคะ